เหตุการณ์ที่ชัยภูมิกันหน่อยค่ะ ตอนนี้ตำรวจชัยภูมิกำลังปูพรมติดตาม
ไล่ล่าตัวคนร้ายรายนี้ค่ะไปก่อเหตุจับคุณลุงท่านหนึ่งเป็นเจ้าของ
ไร่มันค่ะนะคะแล้วก็ใส่กุญแจมือไพร่หลัง
ทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตค่ะ โอ้โห อุกอาจจริงๆนะคะ โอ้โห
ครับนายบุญเฮียงขันธวุฒิอายุเจ็ดสิบสี่ปีเป็นเจ้าของไร่มันสำปะหลัง
ถูกจับใส่กุญแจมือไพ่หลังแล้วก็ถูกทุบตีด้วยของแข็ง
นายบุญเฮียงเสียชีวิตอยู่ที่กระท่อมท้ายหมู่บ้านเขื่อนลั่น
อำเภอทรัพย์ใหญ่จังหวัดชายภูมิค่ะเงินในกระเป๋าสี่หมื่นบาท
ที่ติดตัวจากการขายมันสัมปะหลังก็หายไปด้วยค่ะ
พยานหลักฐานต่างจากการตรวจสอบเชื่อว่าเป็นฝีมือของนายจักริดกุลแดงนะคะ
อายุ สามสิบสาม ปีคนงานในไร่ที่เพิ่งมาทำงานได้สิบกว่าวันนะคะ
เพราะว่าหลังจากก่อเหตุเนี่ยหลังจากเกิดเหตุเขาหายตัวไป
ไปดูกล้องวงจรปิดนะคะประมาณ สิบเอ็ดโมงวันที่ สิบหก วันที่เกิดเหตุเนี่ย
จักริดสวมเสื้อแขนยาวขลิบขาวขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ที่พักเท้ามีถุงเหมือนถุงปุ๋ยอะค่ะเนี่ยค่ะแล้วก็คาดว่าในนั้นน่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้เนี่ย
เนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วค่ะส่วนกล้องอีกตัวนึงนะคะ
ที่หมู่บ้านวังกุงก็จับภาพในจักริดเอาไว้ได้เหมือนกันนะคะ
คนร้ายขี่รถไปถึงแยกไฟแดงนะคะอำเภอหนองบัวระเว
มุ่งหน้าเข้าสู่ตัวเมืองชายภูมิ
นี่อีกจุดหนึ่งนะคะที่จับภาพเอาไว้ได้
ไม่อยู่ในพื้นที่ในวันเกิดเหตุค่ะไปแล้ว
พันตำรวจเอกต่อศักดิ์จันทรการตานนท์ผู้กำกับสภ.ซับใหญ่บอกว่า
คาดว่านะคะหนีออกนอกพื้นที่ไปแล้ว
ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีนะคะ
ก็ไม่ซับซ้อนแต่อาจจะต้องใช้เวลาในการสืบหาตัวหน่อยนะคะ
ครอบครัวผู้เสียชีวิตได้รับศพนายบุญเฮียง
ตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านสามวัน
ภรรยาผู้ตายกับญาติญาติทุกคนยืนยันไม่ให้อภัย
ห้ามมากราบขอขมาศพเด็ดขาด
ขอให้เจ้าหน้าที่จับคนร้ายรายนี้ก่อนที่จะไปก่อเหตุ
กับชาวบ้านในพื้นที่อื่นอีกค่ะ